โอ้โหเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
นึกนะถ้าเราเป็นรถไอ้กอที่จอดติดไฟแดงอยู่

โอ้โหถ้าเราจอดอยู่กอนี้

โอ้โห ขออีกทีได้ไหม

คือพุ่งไปแบบนั้นเขาบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า

นะครับกล้องวงจรปิดมุมนี้เนี่ยนะฮะ

เห็นไหมว่ามีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าก่อนที่รถเมย์เนี่ยจะพุ่ง

หรือว่าเขากลัวว่าไอ้มอเตอร์ไซค์ที่ตามมาเนี่ยเขาก็เลยไม่หักวงเลี้ยว

จริงต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหม ใช่ต้องเลี้ยวซ้ายไอ้สายนี้มันเลี้ยวเข้าเนี่ยเลี้ยวเข้า

สายสิบสามเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมเหตุเกิดขึ้นสักสักเที่ยง ค่ะ
สักบ่ายอะ เมื่อวานนี้ที่แยกเออเขาเรียกแยกประชาสงเคราะห์เออผมเรียกแยกโบสถ์แม่พระนะครับถนนประชาสงเคราะห์เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร รถเมล์สายสิบสามคันนี้นะครับ
วิ่งระหว่างห้วยขวางคลองเตย
สภาพรถเมย์สายสิบสามนี่ด้านหน้าพังยับเยินเลยนะ
หยุดอยู่ที่แผงเหล็กกั้นทางเท้าน่ะ
นี่คันนี้โอ้ใต้ท้องรถเมย์สิครับคุณผู้ชมฮะ
ใต้ท้องรถเมย์มันยางล้อด้านหน้าขวาเนี่ยทับ
ทับอะไรอยู่ทับมอเตอร์ไซค์สีดำ
มันดันไปมันยัดไปโดนเหล็กเสียบขาอยู่

แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลย
คนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าเห็นรถเมย์พุ่งตรงมาแล้วล่ะ
แต่ตอนนั้นนะรถติดไฟแดงหลบไม่ทันหรอก
ไม่รู้จะหลบไปทางไหนซ้ายก็ไปไม่ได้ขวาก็ไปไม่ได้

เธอตกใจร้องไห้นะครับ

มันวิ่งมาแล้วก็มันเฉียงมันจะมามันบิดไปหน่อยแล้วก็วิ่งชนเลย

ตอนนั้นตกมีคนตกใจอะไรยังไงฮะ

แล้วก็สักแป๊บนึงก็เสียงไอ้หม้อแปลงมันก็ระเบิด

รถเมย์ลงลงมาเป็นผู้หญิง

เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บหกคนครับเป็น

ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงนะครับ

แล้วรถเมทับที่ที่ผมรายงานไปเมื่อสักครู่
พันตำรวจเอกนราวุฒิรักษาวงผู้กำกับการสอนอดินแดงครับ
เปิดเผยบอกว่าหลังจากนำตัวนางสาวอันทิกาพลีเขตอายุสี่สิบสี่นะครับ
คนขับรถเมย์สายสิบสามเนี่ยไปสอบสวนเธออ้างว่า
ขับมาจากแยกดินแดงในรถเนี่ยมีผู้โดยสารสิบคน
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนประชาสงเคราะห์ นะครับแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า ค่ะ
พยายามจะหักหลบแล้วทำให้รถเสียหลักแล้วเบรกไม่อยู่ด้วย
พุ่งไปชนรถคันอื่นหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
ขณะที่ตำรวจก็ประสานรถลากนะครับมาเอารถเมย์ออก
ใช้เวลากว่าสามชั่วโมงนะครับ
จนสามารถเคลียร์พื้นที่การจราจรให้กลับมาใช้งานตามปกติได้
คือแยกนี้จะปกติก็รถเยอะติดอยู่แล้วนะครับ
ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันธรรมดาสงสัยสงสัย

นี่เมื่อเช้าน้ำแข็งคือปกติต้องผ่านตรงนี้ทุกวันไง
ผ่านทางเพราะมาจากเส้นพระรามเก้า
แล้วเข้าวิภาวดีพอเห็นก็หันไปมองก็แบบโอ้โห
มันก็หวาดเสียวอะคุณผู้ชมเวลาเกิดเพราะว่าตรงเนี้ย
คือยังไงมันก็ต้องลงมาวิ่งข้างล่างสะพานข้างบนมันไม่ได้

คืออยากเตือนด้วยนะว่าเวลามอเตอร์ไซค์เวลาเราจอดติดไฟแดงตรงแยกเนี่ย
มักจะมีมอเตอร์ไซค์นะไปจอดแบบชิดมากที่สุด
เหมือนอยากจะรีบไปก่อนก็ต้องระวังด้วย
จริงเลยเขตถ้าเป็นส่วนใหญ่

ธรรมดามันต้องอยู่หลังเส้นใช่ไหม

ส่วนใหญ่ก็จะไปกองกันอยู่ตรงทางม้าลาย
อันนี้พี่คนขี่มอเตอร์ไซค์อย่าโกรธผม

แต่บางทีมันก็มีพื้นที่น้อยด้วยแหละนะ
อ้าวระวังหน่อยแล้วกันครับ